บนยอดเขาเอเวอเรสต์ ผม

พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ตรง
นั้นเนี่ยมีแต่คน มีแต่คน

ใคร และมีผู้ชาย
คนหนึ่งพูดบอกว่า
Of Thailand ยิ่งใหญ่
มากนะครับ และเป็น
พระบารมีปกเกล้า

เจ้าอยู่หัวครับ

แต่ว่าเป็นภารกิจ
สุดยอด บนยอด

นะคะแต่รายละเอียดไม่ใช่แค่

วันนี้สิ่งที่รู้สึกบนย
สุดยังคงมีอยู่และดูเหมือน

ทางเดินต่อด้วยค่ะเราจะคุยกับคน

พาณิชย์สวัสดีค่ะ เรียกคุณหนึ่ง สวัสดีครับ
ควรจะคุ้น คุณหนึ่งขอบคุณ ได้ได้ครับ
มากเลยค่ะที่จริง

เลยว่าจะมีคนไทยแบบทำด้วยกัน

เอเวอเรสต์คนเดียวแล้วก็ โหเจ๋ง ครับ

ทีนั้นได้ไหมคะ โอ้โหมันไม่ไม่ต้อง

มันอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอด ค่ะ

ไปปีนเขาเนี่ย ผมมี มีอยู่
มีอยู่สามสิ่งหลักๆที่ที่แบกกัน
ไปด้วยนะ นะคือคือสิ่ง

นะครับ ในในในกลุ่มแรกเนี่ยนะก็

ชาติแล้วก็แผ่น แผ่นผ้านะครับเขียน
ว่าทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนานค่ะ

ตลอดไป เอ่อ สิ่งที่สองคือ คือผม

พ่อแม่นะครับ คือคือเป็น
ศิษย์มีครู แล้วครู
พระองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือใน
หลวง นะครับ แล้วก็อ่า ค่ะ
สิ่งสุดท้าย คือคน
ไทยทั้งหมด ผมก็

ด้วย จริงแล้วภารกิจ

แบกภารกิจที่ตั้ง

ชีวิตไปด้วยเนี่ยนะคะเล่าให้

โลกได้เนี่ยเป็นยังไงคะ

เรียนว่าผมเนี่ยไม่เค

เลยคืออาจจะบอกได้ว่าภูเขาลูกที่อืม

เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับ คือภูเขาทอง

จริง จริงฮะผมไม่เคยไปภูกระดึง

หลวงอะไรไม่เคยเลยครับพอผมเห็น

ก็ไม่ชอบนะแต่ว่า

สถิติเนี่ยสิบคน
หนึ่งคนขาขึ้นนะหกคนตายหนึ่งคนขาขาลงนะค่ะเอ่อ
มีคนตาย สิบเปอร์เซ็นต์ของการปีนตายเป็นสามร้อยคนอะไรเงี้ย
สามสี่ร้อยคน แล้วก็ ยังไม่ตายก็อาจจะมีโอกาสพิการ
นิ้วต้องถูกตัดเนี่ย มันมันทุกอย่างมันอันตรายไปหมด
แล้วเขาต้องแข็งแรงนะฮะคือนอกเหนือจากการที่จะ เอ่อ
นำพาตัวเองขึ้นไปได้แล้วเนี่ยต้องนำพาตัวเองกลับมาด้วย อื
เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องเรียนรู้ต้องทำหลายอย่าง
งั้นอันดับแรกเลยต้องเปลี่ยนทัศนคติของเราก่อน อืม
คือเช่นพี่ผมเป็นคนแบบสบายแบบบางทีชอบผจญภัย
แต่แบบว่าไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเงี้ยชอบ กินเงี้ย ค่ะ
ค่ะ เพื่อภารกิจนี้ ก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยฮะ ใช่ก็ ก็ต้องร่างกายต้องแข็งแรง
ต้องมีความรู้จิตใจต้องเข้มแข็ง ก็เริ่มออก วิ่งนะครับ วิ่งตั้งแต่เป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายไหม
วิ่งวันละสองกิโลสามกิโลเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆจนวิ่งวันละสิบสองกิโล
ใช้เวลาเตรียมตัวก่อนที่จะไปเริ่มที่เชิงเขาน่ะระยะนานเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าเตรียมตัวที่วันที่คิดจะปีนแล้ว train ตัวเองแล้วไปปีนเลยใช้เวลา หก ปีฮะ ฮะ
หกปีคือ คือเลิกงานทุกอย่างที่ทำการงานไหนที่ต้องทำแบบต่อเนื่อง ก็เลิกเลยนะ
ต้องทำเป็นงานที่ไม่ต่อเนื่องที่จะได้มีเวลาวิ่งมีเวลาออกไปปีนเขาลูกเล็กๆก่อน
นี่เปลี่ยนชีวิตด้วยนะคะ เปลี่ยนวิถีไปเลย ก็เปลี่ยนไปเลยฮะ เปลี่ยนวิถีไปเลยฮะ
ก็คือถ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำเร็จก็ต้องยอมนะฮะเพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่น
ถ้าเอาไปตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเปลี่ยนระดับความสูงของตัวเองเนี่ยนะคะ
ระยะทางเวลาขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยนึกอะไรบ้างคะนึกอะไรในใจบ้าง
อะไรคือแรงขับให้ทุกย่างก้าวที่ขึ้นไปเนี่ยยังคงไปต่อ
คือคือมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะซึ่งซึ่ง
อยู่ในบทเพลงพระราชนิพนธ์คือเพลงยิ้มสู้ คือคือ เวลาเอ่อ
คือผมเองก็รู้ข้อมูลนะว่าปีนเอเวอเรสต์มันยาก แล้วก็รู้ว่าแต่มันต้องเจอนั่นเจอนี่
ก็ถ้าเผื่อเอาคำว่ายิ้มสู้ใส่เข้าไปเนี่ยนั่นหมายความว่า
การที่เราจะยิ้มแสดงว่าเราต้องอยากรู้ แล้วเวลาเจออะไรมาเราต้องยิ้ม
ก็เลยคิดว่าเออคือชีวิตคนเราเนี่ยยังไงผมรู้สึกว่าผมผมโชคดีกว่าคนอื่นน่ะ
ที่ที่ได้มาอยู่ตรงนั้นได้ได้ไปปีน เออเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มัน
ถาถมเข้ามาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยก็ต้องคิดว่าเนี่ยคือประสบการณ์
ที่เราจะได้เจอ และจงยิ้มสู้กับมันพอคิดแค่นี้เองฮะ
มีสติและยิ้มสู้ มีสติและยิ้มสู้ มันก็ค่อยๆค่อยๆปรับตัว
แล้วเราก็จะค่อยเอาความลำบากยากเข็นรอบตัวเรา
เนี่ยมาเป็นเพื่อนเราแล้วก็เราก็อ๋อวันนี้รู้แล้ว
อย่างเช่นคุณจอมขวัญผม ผมปีนป่ายขึ้นไปเนี่ยจากแคมป์ base camp
ไปแคมป์หนึ่งเนี่ยหิมะถล่มลงมาเนี่ย หิมะถล่มเนี่ยไม่รอดอยู่แล้ว
ฮะทุกคนเนี่ยเขาวิ่งหนีไปหมดเลยนะ มีผมคนเดียวซึ่งคิดอยู่ว่าจะ
วิ่งหรือไม่วิ่งเพราะว่าพอวิ่งไม่ไหวเพราะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเขา
เขาก็วิ่งไปไกลตั้งร้อยกว่าเมตรแล้วเขาก็กวักมือเรียก สุดท้ายเรา
หยุดดูเขาเนี่ยเขาไปไกลแล้ว หยิบกล้องถ่ายรูปมาออกมาถ่ายหิมะ
หิมะที่มันถล่มลงมา เพราะตอนนั้นคิดว่าถ้ารอดนะ คือถ้าวิ่งก็ตายอยู่ดี
แต่ถ้ารอดมันจะได้ภาพ มันจะได้ภาพนั้นน่ะ แล้วก็ยิ้ม กำลังจะ
ถามว่าตอนนั้นยิ้มสู้นะอยู่ในใจไม่ได้ลืมไปไหนเลย
ไม่ลืม นะคือยังไงก็ตามมันไม่รอดหรอกฮะถ้าเบื่อแต่สุดท้ายมันก็ใช่ไหมคะ
มันก็เฉียดเราไป แล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ย เราก็เลยรู้สึกเอ๊ะ
จริงๆคนเรานะ ถ้าเรารู้สึกแย่ มันจะแย่ยิ่งกว่า อืม
คือบางทีเหตุมันยังไม่เกิดนะเราเราคำว่าตีตนไปก่อนไข้เนี่ย
คือยังไม่เป็นไข้เลยอะ คิดว่าเป็นซะแล้วมันก็จะเป็นจริงๆ
จากก้าวแรกที่เริ่มต้นนะคะจนกระทั่งก้าวที่ขึ้นไปแตะยอดสุดของเอเวอเรสต์เนี่ย
ใช้เวลาแค่ไหนคะ สองเดือนครับ สองเดือน ครับ ในสองเดือนเนี้ย
เวลาที่ความรู้สึกตกต่ำที่สุด แย่ ท้อที่สุดเนี่ย
ไม่เคยกลัวเลยนะฮะเพราะคิดว่ามันคือประสบการณ์ใหม่
แต่สิ่งที่รู้สึกแย่ที่สุดคือเขาบอกว่าอากาศปิดปีนไม่ได้
อยากจะสู้อากาศบอกบอกเชอปาบอกเฮ้ย ไปกับฉันได้ไหม
แต่ถ้าเธอไม่ไปนะฉันจำได้ฉันจะไปเอง

คือเป็นเหมือนกับคนพื้นเมือง

เขาจะเกิดในที่สูงเพราะฉะนั้นเขาจะอาชีพเป็น
คุ้นเคยกว่าเราเขาจะเป็นคนประกบเรา
เราจะบอกว่า ตรงที่กลัวที่สุดคือกลัวไม่ได้ปีน

นั้นพอพอมันพลุ่งพล่านเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ ตอนเนี้ยเขาบอก window จะเปิดนะ
เนี่ยช่วงอากาศนี้จะเปิดเนี่ย เอ้ย

บอกเราเราเสี่ยงได้ไหมเราไปรอได้ไหมไม่ได้

ท้อไม่มีเลยฮะกลัวไม่ได้ปีน

ผมมีผมมี
พระบรมพระบรมราโชวาท

พวกนี้หยิบขึ้นมาอ่าน หยิบขึ้นมาอ่าน
ของขลังผมอะนะเหรียญสิบ
เหรียญสิบบาทเพราะเบาอยู่ในเสื้อตลอดเวลา
เพราะมีมีพระบรมชายลักษณ์

และหยิบหนังสือเล่มนี้ทำไมต้องพก
คือเวลาที่ได้อ่านเรื่องราวของท่านเนี่ย
เหมือนได้เข้าเฝ้าคิดว่าอย่างนั้นนะ
เหมือนได้เข้าเฝ้า แล้วก็เป็นกำลังใจก็มีความสุข
เขาอ่านไปไม่รู้เพราะมันอยู่สองเดือนนะครับ
มันปีนเอเวอเรสต์มันขึ้นขึ้นลงลงมันต้องพักเนี่ย
ขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาขึ้นไปสูงก็กลับลงมา
ใช่ไหมมันมีเวลาพักเจ็ดวันบ้างห้าวันบ้าง
มันไม่รู้จะทำอะไรนะ
ในภารกิจนี้ที่คุณหนึ่งเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าความตั้งใจจะยากลำบากอยู่แล้ว
เตรียมตัวจริงก็ยากลำบากมาก
เวลาขึ้นไปกลัวจะไม่ได้ปีนกลัวจะเจออุปสรรคต่างเนี่ยนะคะ
มีแวบไหนไหมคะที่ ขอพรจากในหลวงราชการที่เก้า
มีตอนที่ ตอนที่ ไม่ได้ขอพรนะแต่ว่า ทูลลา
คือตอนผมขึ้นไประหว่าง
ขึ้นไปที่แคมป์สามไปแคมป์สี่ มันมีพา ค่ะ

ความเร็วลมเนี่ยประมาณสัก สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ฝุ่นหิมะที่มันพัดมาโดนหน้าเนี่ยเหมือนเข็มเป็นพันๆเล่มเนี่ย
คือมันจะผูกติดอยู่กับภูเขานะ
แต่มันเหมือนคนหลายๆคนมันจะดึงเราออกให้หลุดออกไปจากตรงนั้นนะ
แล้วความสูงมันชันมาก หกสิบ องศานะครับ
ความสูงชันเนี่ย อ่า ค่ะ

แล้วก็คิดในใจว่าเนี่ย

แต่เนี่ยผมกำลังมาหาความตาย
แล้วพญามัจจุราชกำลังจะมาหาผมแล้ว
ดังนั้นเอ๊ะสุดท้ายเราเราจะคิดอะไรดี

แต่ว่าได้ให้รุ่นพี่ซึ่งไปด้วยกันเนี่ย
ถ่ายเทปเป็นเทปลาพ่อแม่ไปแล้ว
แล้วก็ต้องกราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัย
ที่ไม่สามารถทำตามใจได้

เราจะทำอะไรดี ก็เลยร้องเพลงทรงพระเจริญฮะ
แล้วเกาะอยู่งั้นนะทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนานทรงพระสำราญตลอดกันเราเราก็น้ำตาไหล
น้ำตาไหลออกมานะคุณจอมขวัญไหลแป๊บนึงมันก็เป็นน้ำแข็งไหล
มาเป็นน้ำแข็งคือประมาณสี่สิบนาทีอะฮะ
สี่สิบนาทีกับการตัวแบบนั้นมันเราห้อยอยู่
แต่มันก็เพลินนะสุดท้ายมัน ก็ไม่รู้อะไร

เขาก็บอกเนี่ยไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
แล้วเราก็ไปแล้วก็แล้วก็ไปตอนนั้นรู้สึกแบบ คือ

เหมือนมีพลังอะไรบางอย่างนะฮะ

แล้วตอนนั้นคือ ตอนนั้นคิดว่าตายช่างมันอะ

ที่เหลือนี่คือกำไรแล้ว

คือเรามาเล่านะวันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนนะตอนที่เกิดเหตุแน่นะคะ

คือการที่ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่แค่
คนคนหนึ่งอยากพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ ครับ

หรือบางครั้งเป็นไหมเวลาที่

กดดันตัวเองโทษตัวเองทำไมเราทำได้แค่นี้

ก็ไม่มีเลยนะครับแต่ว่าคือต้องต้องเรียนคุณจอมขวัญว่า
ก่อนผมจะไปปีนเนี่ยที่ผมผมใช้เวลา หก ปีคือผมหาสปอนเซอร์

เข้าใจเพราะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ไม่ได้มีเงินไม่ได้ร่ำรวยมาเพื่อที่จะออกจากงานไปปีนเขา ใช่ ใช่ฮะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยท้อมากเลย คือมีเหมือนกันคือบางทีแบบ
เอ๊ะ คือคือคือเคยไปขอสปอนเซอร์แล้วก็ถูกปฏิเสธแบบเหมือนโดนด่ามานะฮะ
เพราะศพคุณจะไปขวางเขาไว้
คุณเป็นคนที่ฉวยโอกาสคุณเป็นนักพับประกันด้าคุณ
แต่ละคนด่าแบบคือแบบก็ไม่เป็นไร
แต่ทุกครั้งก็เชื่อไหมครับคุณจอมขวัญพอ
พอทุกครั้งเนี่ยที่กลับมาอ่าน

คือคือท่านเคยทรงเคยรับสั่ง บอกว่า เรื่องราวของแผ่นดินของประเทศชาติเนี่ยเป็นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ

เพราะฉะนั้นไม่ได้เอาความตั้งใจนั้นมาเป็นแรงกดดันให้ตัวเองเครียดอะไรไปเวลาที่เจออุปสรรคเลย

กำลังจะบอกว่าคือกำลังใจต้องดีมากนะคะ
เพราะตั้งแต่ตอนหาทุนห้าหกปี
จังหวะที่เห็นยอดเขาแล้ว ครับ
ทุกก้าวเนี่ยเอาสักไม่เกินยี่สิบเก้าที่ถึงยอดเขาแล้วเนี่ย

ตอนนั้นนะเออ คิดถึงอะไรนะ
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าขออีกก้าวหนึ่ง
คือก่อนหน้าเนี่ย ผมจะพูดคำว่า รักในหลวง รักในหลวง รักในหลวง
แล้วก็เนี่ยรักในหลวง

ตั้งใจคิดว่าเดินไปไปก้าวย่างก้าวเนี่ยนะ

เก้าครั้งหยุดหายใจสามครั้ง

แล้วตอนหลังรักในหลวง

ขออีกก้าว ขออีกก้าว ขออีกก้าว
แต่ในใจคิดถึงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาฮะ พอ

ตอนนั้นดีใจมาก
ไม่คิดว่าตรงนั้นคือยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ ค่ะ

คิดว่างานของเรา หก ปีกำลังจะสำเร็จแล้ว
แล้วภาพในหัวเห็นภาพตัวเองกำลังหยิบพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นมาชู

กำลังชูธง ชูแผ่นป้ายร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

แล้วดีใจว่า หก ปี หก ปีจะถึงแล้ว

เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวลมมันจะเข้ามาอีก ค่ะ

เอาลำดับตามวันนั้นเลยนะคะ

ถึงปุ๊บ เอาเป้วางเนี่ย
ไปหวานแล้วก็บอกกับเชอปาที่เป็นคู่หูผมเลย

ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะ ถ่ายรูปฉันหน่อยนะ

ถ่ายเสร็จก็เอาธงออกมากางนะเอาแผ่นป้ายทรงพระเจริญออกมากาง
จากนั้นเก็บทุกอย่าง ก็มีเชอปาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่อดาวาเชอปาอยู่ข้าง
ถือกล้องอยู่ ซึ่งบอกให้เขาบอกให้เขาถ่ายทุกอย่าง
แล้วเขาก็กลัวว่าผมจะลืมนะคุณจำขวัญ

คือจริงๆผมไม่ลืมนะฮะผมก็หันมาบอกว่า

เสร็จปั๊บเท่านั้นแหละผมก็ถามเชอร์

ได้สติฮะ ตรงเนี้ย
คือช่วยบอกฉันทีได้ไหมว่า
ฉันยืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์แล้ว

ใช่ แล้วก็กอดผม

ได้แล้ว แล้วฝรั่งคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆผม

เขาถามบอกว่ารูปเมื่อกี้ที่เธอถือ

ผมก็บอกว่าใช่แต่ไม่ใช่พ่อ
ฉันคนเดียวนะ ผู้ชายคนนี้คือ
พ่อของคนไทยอีก หกสิบเจ็ด ล้านคน

แล้วเขานั่งพักเตรียมจะลงนะคนหนึ่งเขา

แล้วทุกคนเข้ามากอดผมแบบ
กอดแล้วแบบ แล้วฝรั่งก็บอกว่า

เธอเป็นเธอเป็นลูกที่ดีมากเลย

ขอภาพที่ชูค่ะ ใช่นี่เลยครับ

ทั้งภารกิจในครั้งนั้นและครั้งอื่น
ครั้งอื่นครับ ครับ

ทำไมเลือกพระบรมชายลักษณ์ภาพนี้คะ

คือมีเหงื่อเต็มพระพักไปหมดเลย

แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือ
นี่คือสิ่งที่ทำให้คนได้เห็นว่า

ผู้ทรงทศพิธราชธรรม

นับตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นสู่เอเวอเรสต์นะคะ
ก่อนที่จะถึงยอดสุด
ได้หยิบพระบรมชายลักษณ์ออกมาให้กำลังใจตัวเองไหมคุณหนึ่ง

คือเอามาตั้งแล้วกราบ

ไม่เคยเอาอยู่บนหลังอยู่ตลอดเวลาแล้ว

ตอนที่เราคุยกันนี่เหมือนวินาทีนั้นกลับมาอีกครั้งไหมคะ

นี่คือพระบรมชายลักษณ์ที่ไปกับคุณหนึ่งทุกวินาทีทุกก้าว
แต่มีที่เตรียมไปอีกนอกเหนือจากเพลงด้วย

ป้ายผ้าเนี่ยก็ไปทำที่

คือผมมีเวลาอยู่เก้าวันเพราะว่า
ตอนนั้นนะปัญหาของเราที่สำคัญมากเลยคือว่า

ในปีนั้นเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก
เขาก็ปิดพรมแดนเราต้องข้ามจาก
ทีแรกจะปีนจากฝั่งเหนือต้องปีนฝั่งใต้
ทีมทั้งหมดเขาผมก็ให้เขาไปก่อน

ผมก็คิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็เลยเขียนด้วยมือครับเป็นคำเป็นคำพูดบอกว่า
เนี่ยครับอยากให้คุณจอมขวัญได้ดู
เขียนว่า นะครับ
ทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป

เองครับเป็นลายมือของผมเองแล้วก็ไปจ้างคนที่กัดมันดุที่ร้านให้เขาปักให้

คำเนี่ยเป็นคำจากเพลงที่พี่ป้อมอัศนีกับพี่แอดคาราบาวเป็นคน ร้องในเพลง นี่แหละครับทรงพระเจริญ
เลือกจากเพลง แต่ที่บอกว่าของคุณหนึ่งเอง คุณผู้ชมถ้าดูเนี่ยเหมือนตัวพิมพ์ไม่ใช่นะคะ เลือกจากเพลง

แต่ก่อนจะขอคำนี้เนี่ยโทรศัพท์ขอพี่ป้อมก่อนเลยครับ

ขอพี่ป้อมขอลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ พี่ป้อมแกก็น่ารักบอกเอาเลย ครับ ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะนอกเหนือจากสภาพร่างกายซึ่งเราเห็นในคลิปของคุณหนึ่งว่า สุดๆอะเท่าที่จะเหลือแรงอะ
หมายถึงว่าตอนตอนที่อยู่บนยอดเขา ใช่

คือต้องบอกคุณจอมขวัญว่าตอนที่คือปีนเอเวอเรสต์มันยากมากนะฮะเพราะมันมันเหนื่อยมากกว่าที่เราจะคุณคุณจอมขวัญใช่ไหมวันสุดท้ายในการปีนเขาเนี่ยใช้พลังงาน สองหมื่น แคลอรี่นะครับ

สองหมื่นแคลอรี่ฮะ ในหกเจ็ดวันสุดท้ายน้ำหนักผมหายไปเก้ากิโลรวมๆแล้วน้ำหนักผมหายไปยี่สิบกิโล ยี่สิบกิโลภายในสองเดือนนะฮะโดยเฉพาะเจ็ดวันสุดท้ายเนี่ยหายไปเก้ากิโล วันเดียวเนี่ยสองหมื่นแคลอรี่ เอ่อ ตอนที่เก็บของเสร็จหมดปุ๊บผมก็จะลงแล้ว ผค่ะ มก็อยู่ๆมันมีอะไรบางอย่างเป็นสัญชาตญาณเลยนะ คือเหมือนมันเหมือนมันเก็บมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ผมตะโกน

มามากกว่าหกสิบปีณเวลานั้นเนี่ย ท่านไม่ได้คิดถึงตัวเองนั่นคือคิดถึงเรา

ความผูกพัน หลักยึดของชีวิต
แม้กระทั่งเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยนะคะ

พ่อแม่ก็สอนว่าเราต้องกตัญญูนะครับ
แล้วก็ ผมเรียนหนังสือตอนที่รับปริญญาบัตรนะ
ตอนรับปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ของท่านเนี่ย
ตอนนั้นสาบานเลยว่าผมจะเป็นข้ารองบาท

มีเพื่อนต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าประเทศเราดี

เพราะประเทศเราเนี่ยมันสุดยอดของคอร์รัปชันนะ

ประเทศของเราเนี่ยมัน คนประเทศเรามันโง่

แต่โยคิงไม่เห็นจะทำอะไรเพื่อเพื่อเพื่อ
เขาก็บอกว่า king monarchy
คือทั่วๆไปในโลกนี้ที่เขาเห็นเขาเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก สุขสบาย

อธิบายไปผมก็ร้องห่มร้องไห้
เขาก็ขอโทษที่พูดแบบนี้

ในเมื่อเธอบอกเธอรักพระเจ้าอยู่หัวของเธอ
วันนี้เธอทำอะไรเพื่อท่านบ้าง
คำเดียวฮะ ชีวิต
ผมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปเลยฮะ
ผมก็เลยบอกเขาว่าฉันจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
และฉันจะไม่ต้องบอกเธอหรอกเธอจะรู้เอง
และนี่คือที่มาของของของทุกอย่างในชีวิตครับ

เพราะว่าช่วงท้ายจริงของรายการเนี่ยจะ
ปิดท้ายด้วยสิ่งที่ไปทำในวันนั้น
แต่ว่าอีกประมาณ สองสาม นาทีนี้
ฉันถามแขกรับเชิญทุกท่านนะคะที่ได้มา

ผมว่าเราทุกคนก็รู้ว่าว่า

จะทำอะไรแม้แต่เล็กน้อย

พี่ที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ

ก็คือ คือผมจะบอกกับตัวเองว่าผมจะ จะ
โศกเศร้านานไม่ได้ครับ เพราะว่า
สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อไปคือทำทุกอย่าง ที่ท่านเคยทำ ในแบบที่ผมทำได้
ผมบอกกับตัวเองเสมอว่าถ้าบอกว่ารักในหลวงอย่าพูดแต่ปาก
ต้องทำจริง ๆ ก็ก็ต้องเปลี่ยนครับเรา
เราอาจจะร้องไห้ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่
ที่คนที่รักเราจากไปเราก็ต้องร้องไห้
แต่หลังจากเสียงร้องไห้จงระมัดระวังทุกอย่าง
หลังจากเราเสียน้ำตาเนี่ยเราต้องมีกำลังก็คิดกับบอกกับตัวเองแบบนั้นนะครับ
แต่มันก็ยังร้องไห้อยู่นะครับ ก็ร้องไห้อยู่

ขอสั้นนาทีสุดท้ายเพราะจะไปฟังเพลง
จากน้ำเสียงในวันที่ลมหายใจแต่ละเฮือกเนี่ยยากลำบาก
ผมก็หลายอย่างเลยนะครับ

อยากจะลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆนะครับ ก็คุยกัน
เอ่อเป็นอาจจะเป็นรูปธรรมที่ที่สำคัญที่สุดคือ
คืออยากลงไปดูครับถ้าช่วยได้ เอ่อก็ก็วางแผนไว้นะครับ ค่ะ
กับ มูลนิธิพระดาบสนะครับ ก็อยากจะลงไปช่วยแล้วก็ ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีกลุ่มคณะน้องๆที่เป็นนักดนตรีมารวมตัวกันนะครับ
เราทำวงซิมโฟนีออเคสตราเล็กๆ ก็ไม่เล็กหรอกครับซิมโฟนีออเคสตรามันใหญ่ มีวงแจ๊สครับ ค่ะ
เอ่อก็อยากจะเล่นเพลงของพระราชนิพนธ์ ชื่อวงดนตรีชื่อ ซิมโฟนีตาบวมครับ
เข้าใจความหมายค่ะ ในแต่ละย่างก้าวของ
ภารกิจที่คุณหนึ่งจะทำต่อไป เราอาจจะได้นั่งคุยกันอีกครั้งนะคะ
ครับเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยครับ วันนี้ทางรายการขอบคุณคุณหนึ่งค่ะ
ยินดีมากเลยครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ คุณผู้ชมค่ะ
แล้วเราจะลาไปด้วยภารกิจของคนไทยคนแรกที่ไปทำ
แต่เหมือนเราทำพร้อมกัน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนในวันนั้นเลยนะคะ

พระพุทธเจ้า เอามโนและศิลการ นพภูมิบา บุญญาดิเล เอกบรมจาริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง
เย็นศิลาเพราะพระบริพาร ผล พระคนทารักษา
ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด

ดัง วังพฤหฤทัย ดุจจะทาวาชัย ชัยโย